ที่บุรีรำครับมีหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่ง
ถูกยิงเสียชีวิตคาบ้านเลยนะฮะพ่อก็พยายามเข้าไปช่วยแล้ว
ก็โดนซ้อมจนน่วมไปอ่าส่วนคนก่อเหตุเป็นแก๊งวัยรุ่นครับ
แก๊งวัยรุ่นในพื้นที่บุรีรำเขามีชื่อแก๊งว่า
เอฟซีขนมหวาน แต่พฤติกรรมมันไม่หวานเลยมันโหดมากนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาในพื้นที่สพนาโพที่บุรีรำนะครับ
มีคนถูกยิงจนเสียชีวิตนะแล้วก็มีคนถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ผู้ตายเป็นลูกของคนเจ็บนะครับบ้านเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านหนองแวง
ตำบลดอนกอกอำเภอนาโพนะฮะ คนที่เสียชีวิตชื่อนายวรินทรศรีโย
อายุยี่สิบเอ็ด ถูกยิงเข้าที่กลางหลังนะฮะกระสุนฝังใน
ถูกทำร้ายร่างกายจนใบหน้าบวมปูด
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นะครับ
เป็นวัยรุ่นที่มีชื่อแก๊งว่าแก๊งเอฟซีขนมหวาน
หลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนสอบสวนตามไปจับมาได้สามคนแต่เชื่อว่ามีมากกว่านี้นะฮะ
คนเนี่ยมีนายอาจนรงหมั่นอุตส่าห์อายุ๑๘
นายสุขสรรปักเคทังอายุยี่สิบ
และนายสุจิดาตสิงหาธุมอายุ๒๖
ของกลางเป็นปืนนะครับปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
พร้อมกระสุนสองกระบอกมีปืนปากกาหนึ่งกระบอกแล้วก็เคียวด้ามยาวอีกหนึ่งเล่ม
นายอัดนรงค์บอกว่าเขาคือคนยิงผู้ตายคนเดียว
ส่วนนายสุขสรรค์กับนายสุจิดาที่ถูกจับมาได้พร้อมกัน
เป็นคนที่ไปทำร้ายพ่อผู้ตายจนบาดเจ็บ
ตำรวจก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ในท้องที่สพนาโพนี่ฮะ ตอนที่ไปทำแผนนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนางจารุวัลสุวรรณมณี
เป็นแม่ของผู้ตายและภรรยาของคนเจ็บนะ ซึ่งบอกว่า วันนี้เนี่ยได้ไปรับศพลูกชาย
ที่โรงพยาบาลบุรีลำนะครับเพื่อมาบำเพ็ญกุศลนะนี่ฮะที่ไปถามไทยกันนะครับ
บอกว่าสาเหตุมันเริ่มจากที่ลูกชายและกลุ่มผู้ต้องหาได้โพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกัน
เริ่มมาจากโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกันก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีเรื่องกันอยู่แล้วนะ
พอโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกันล่าสุดแก๊งเอฟซีขนมหวานมากันยี่สิบคน
รถจักรยานยนต์สิบคันได้ ขี่มาเบิ้ลเสียงดังอยู่หน้าบ้าน ของลูกชายเธอ
ที่อยู่กับสามีตะโกนบอกว่าจะเอาปืนหรือว่าระเบิด
หลังจากนั้นกลุ่มคนก่อเหตุสามคนได้วิ่งพังประตูหน้าบ้าน
แล้วเข้าไปทำร้ายไปชกต่อยลูกชายจังหวะนั้นสามีที่อยู่ที่บ้าน
เห็นลูกถูกทำร้ายก็ออกมาห้าม ก็เลยถูกรุมทำร้ายด้วยจนบาดเจ็บ
ลูกชายวิ่งหลบไปที่หลังบ้าน แต่ถูกหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาที่บ้าน
ใช้ปืนยิงใส่หนึ่งนัด ลูกชายโดนยิงเข้าไปนะฮะ
แต่ยังวิ่งหนีตายออกไปทางหลังบ้านวิ่งได้สักห้าสิบเมตร
วัยรุ่นกลุ่มนี้ตามมายิงซ้ำอีกหนึ่งนัด จนลูกชายล้มลงเสียชีวิตคาที่
หนีออกจากบ้านเธอไป นี่ฮะ ค่ะ
เธอบอกว่าการกระทำเนี่ยถือว่าอุกอาจมากนะเข้ามายิงกันตายถึงในบ้าน
ทำร้ายสามีเธอบาดเจ็บสาหัสอีก
ทั้งที่ลูกชายของเธอไม่ได้ทำอะไรให้เลย
ที่สำคัญลูกชายเพิ่งปลดประจำการ
จากการเกณฑหารมาบอกว่าจะบวชให้แม่

ถ้ามันยิงแล้วมันไม่ซ้ำลูกแม่ไม่ตาย
ขึ้นไปดูกับหมอมามาเมื่อกี้นะลงมาเมื่อกี้มันจะเป็นลูกกลมเท่านี้
น้องเขาบอกว่าข้างหลังจากปลดทหารจะมาบวชให้แม่ด้วย ใช่

น้องไม่ได้บวชนะ ไม่ได้บวช พอน้องทำแบบนี้เราเราคือเราทำใจไม่ได้นะ

แล้วคนมา แล้วพ่อไม่
มันไปพูดยังไงว่าพ่อจะไปฆ่าลูกเขาอะ
แล้วมันมาบูรู้ควันเราจากพิการสามทุ่มสี่ทุ่มมาแล้วแล้วมันมัน

แล้วคนที่เราสูญเสียน่ะทั้งพ่อทั้งลูกอะ

ฝ่ายผู้เป็นพ่อเนี่ยสามีของเธอเนี่ยยังสาหัสอยู่นะฮะ
ส่วนผู้ต้องหานะครับนายอัดนรงหมั่นอุตสา
ที่บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนยิงเขาตาย
บอกว่าสาเหตุก็เพราะว่าเขามีรุ่นพี่ในแก๊ง
แก๊งเอฟซีขนมหวานที่บุรีรำเนี่ยชื่อว่าเอ็ม
ท้าทายประมาณว่าอยากเห็นหน้าคนชื่อเอ็มอยากดูหน้าคนชื่อเอ็ม
แก๊งพวกนี้มันก็ไม่พอใจนะครับที่มาท้าทายกันแบบนี้
ก็เลยพากันไปหาที่บ้าน อ่าพอพาไปหาที่บ้านแล้วเนี่ย
กลุ่มผู้ต้องหาอ้างว่าถูกนายวรินทรผู้ตายใช้หินปลาใส่ก่อน
แล้วท้าทายว่า ให้เข้ามาหาในบ้าน
นายอาจนรงค์บอกว่าก็เลยเข้าไปกับนายสุขสรรค์และนายสุจิดาต
วิ่งเข้าไปในบ้านก็เลยใช้ปืนที่พกมาด้วยยิงใส่นายวรินทรสองนัด
จนล้มลงไปกับพื้นนะ โดยตอนที่ยิงเนี่ยยิงแบบไม่ได้เล็ง

เขายิงสวนมาก่อนครับเลยไล่ยิงคืน
นี่ฮะขนาดไม่ได้เล็งนะเนี่ย โดนเขาตายเลยนะครับ
ตำรวจสพนาโพแจ้งข้อหาสามคนนี้นะครับ
คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนนะครับ
แล้วก็จะสืบสวนขยายผลต่อเพราะไม่ปักใจเชื่อว่าจะก่อเหตุกันแค่สามคน
เนื่องจากฝั่งพ่อของผู้ตายตอนนี้เขายังสาหัสอยู่

ใช่ค่ะโอ้โหหลายเหตุการณ์เนาะ
พอฟังเหตุผลในการก่อเหตุแล้วมันโอ้ มันถึงขั้นต้องฆ่ากันตายเลยเหรอ